สถานการณ์โควิด สิบเก้า เรื่องใกล้ชิดที่เราต้องตรวจสอบกันนะครับ
ก็ไปดูที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์กันก่อนนะครับ
เมื่อวานมีข่าวออกมาก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่
ว่าทั้งแพทย์บุคลากรของโรงพยาบาล
ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยติดเชื้อเกือบสี่สิบคน
มันมีการประบาดในโรงพยาบาลหรือไม่นะครับ
วันนี้ทางโรงพยาบาลได้ออกแถลงการชี้แจงออกมานะครับ
บอกว่าพบบุคลากรของโรงพยาบาลติดเชื้อเพิ่มรวม สามสิบเก้า คน
โดยส่วนใหญ่ไม่มีอาการบางส่วนมีอาการเล็กน้อยนะครับ
ทางโรงพยาบาลจึงจำเป็นต้องมีการปรับการให้บริการลดลง ห้าสิบ
เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
พร้อมกำหนดให้พื้นที่หอผู้ป่วยอายุรกรรม
เป็นพื้นที่ควบคุมงดรับผู้ป่วยนะครับ
แล้วก็กำหนดให้ญาติสามารถเฝ้าไข้ได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น
แต่ต้องเป็นคนเดิมนะฮะแล้วก็งดเยี่ยมทุกกรณีนะครับ
อันนี้เป็นกรณีของเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
ทีนี้มาฟังข้อมูลจากนักวิชาการกันบ้างนะครับ
ว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เรา
ไม่สามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้
มีความเห็นที่น่าสนใจจากคุณหมออดุลรัตนวิจิตราศิลป์นะครับ
เป็นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

เพราะมีการนำเข้าผู้ติดเชื้อรายใหม่

คุณหมอบอกแบบนี้ก็คือแรงงานหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
เข้ามาปะปนอยู่ในชุมชน
ทำให้เกิดการแพร่ระบาดในชุมชนอย่างต่อเนื่อง

เห็นได้จากโรงงานแคมป์คนงานก่อสร้าง
ซึ่งทั้งหมดติดมาจากญาติเพื่อนฝูงที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
เพราะยังมีความต้องการแรงงานต่างด้าว

ค่าใช้จ่ายนั้นถูกกว่าการเข้าเมืองถูกกฎหมายให้คุณ

พอมีคนลักลอบเข้าเมืองมาเอาโรคเข้ามาเอาเชื้อเข้ามาด้วย
ก็ระบาดเป็นการภายในประเทศนะครับ
ดังนั้นอาจารย์หมอก็ขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า
ทุกฝ่ายจะรู้สึกยินดีที่จะช่วยกันและมีความสุข

ต้นเหตุก็คือเรื่องของการปราบปราม

แก้ปัญหาไม่ควรเป็นการห้ามหรือว่าเป็นการจับ
เพราะต้นทุนการห้ามการจับนั้นค่าใช้จ่ายสูงประสิทธิภาพต่ำ
แต่ควรอนุญาตให้แรงงานเข้าเมือง
ในจำนวนที่นายจ้างต้องการและต้องฟรีทุกอย่างด้วยนะ
ตั้งแต่เรื่องของการตรวจโรคที่พักอาหารทำบัตรประจำตัว
ประกันสุขภาพและก็ส่งตัวไปถึงนายจ้าง
เขาบอกว่าทุกฝ่ายนั้นจะยินดีนะทั้งฝ่ายแรงงานเองนายจ้างเอง
คลากรทางการแพทย์ประชาชนและรัฐบาลยินดีแน่นอน
คุณหมอบอกแบบนี้แล้วก็เราใกล้จะเปิดประเทศกันแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของการลักลอบขนแรงงานแล้วฮะ
แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการแคมป์คนงานต่างที่เป็นแหล่งแพร่เชื้อนะครับ
ที่จังหวัดพิศนุโลกเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแคมป์คนงาน
ตำบลหัวรออำเภอเมืองหลังจากสืบทราบว่ามีแรงงานต่างด้าว
ลักลอบทำงานแบบผิดกฎหมายก็ไปพบจริงฮะ
พบแรงงานต่างด้าว ห้าสิบสาม คน ในจำนวนนี้เนี่ยมีผิดกฎหมาย สิบเอ็ด คน
เพราะว่านายจ้างนำคนงานจำนวนนี้ออกนอกเขตพื้นที่
ที่ได้จดทะเบียนประวัติไว้ไม่ได้รับอนุญาตจากนายอำเภอนะครับ
เจ้าหน้าที่มาพบมาเจอแบบนี้ก็ต้องแจ้งความไว้
กับพนักงานสอบสวนสพเมืองพิศนุโลก
ดำเนินคดีกับนายจ้างในข้อกล่าวหา
เป็นนายจ้างเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว
แล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ

ส่วนแรงงานต่างด้าวนะก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ